ตอนนี้คนชื่นชมเชฟกิ๊กนะฮะเธอเป็นเจ้าของร้านอาหารเลิศทิพย์
ทำไมถึงชื่นชมเธอเธอรวบรวมสมัครพักพวกครับ
ตอนนี้ทำอาหารไปแจกตาม แคมป์คนงานก่อสร้างนะฮะ
นะครับเชฟกิ๊กเนี่ยเขาก็ตอนนี้บอกว่าจะทำจนกว่าเรี่ยวแรง
เรี่ยวแรงจะหมดเลยนะครับเพราะว่าอยู่แบบนี้ไม่ได้เคลื่อนย้ายไปไหนนะครับ
หลังจากสบคนะครับประกาศนะฮะให้คนงานอยู่แต่ในแคมป์
แล้วห้ามเดินทางข้ามจังหวัดนะครับคนงานในแคมป์ส่วนใหญ่ได้รับผลกระทบสิครับ
เพราะออกไปไหนไม่ได้นะครับต้องรอทางเจ้าของแคมป์เนี่ย
จัดอาหารมาให้อย่างเดียว เชฟกิ๊กครับคุณกมลนะฮะ
คุณกมลนะครับคุณกมลชอบดีงามเจ้าของร้านอาหารเลิศทิพย์
ก็โพสต์ผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวบอกว่า ฟังข่าวเช้านี้รู้สึกสงสารและเศร้ามาก
คนงานอยู่ในแคมป์มีสี่ร้อยคนได้ข้าววันละสี่สิบกล่อง
น้ำดื่มก็ไม่พอผมจะช่วยทำอาหารแจกให้แคมป์คนงาน
ในช่วงสามสิบวันที่ถูกสั่งปิด
นี่ฮะนี่ครับคนนี้นะครับคือเชฟกิ๊กฮะ
พี่อยู่ที่แคมป์ไม่ต้องออกไปไหนแล้วนะครับ
เดี๋ยวเชฟกับเพื่อนจะนำอาหารดีอร่อย
น้ำสะอาดไปมอบให้นะครับ
ทั้งนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่ร่วมบุญในครั้งนี้ด้วย
จะเริ่มแจกตั้งแต่วันนี้ไปเรื่อยๆจนกว่าจะหมดแรงฮะ
ก็คือมีมีทักษะด้านนี้ที่จะพอช่วยเหลือได้
เราเราพอได้ยินเรื่องอาหารปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออสงสาร
สงสารทางทางทางแคมป์คนงานที่ที่เขาหนึ่ง
เขาไม่สามารถออกไปไหนได้แล้วก็อาหารไม่เพียงพอ
คือได้ทราบข่าวว่าคนงานสมมุติว่า สี่ร้อย คนอย่างเงี้ย

แล้วก็อยากจะเป็นหนึ่งหนึ่งกำลังที่จะให้เขามีพลังใจ ผ่านอาหาร

แล้วก็มีกำลังใจที่จะต่อสู้ต่อไปครับ

ดีใจแทนคนงานที่อยู่ในแคมป์จริง
เชฟกิ๊กเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงเยี่ยมจริงฮะ
คนงานก็ลำบากคนร้านอาหารก็ลำบากนะคะ
ต้องขอบคุณมากๆเลยด้วยค่ะ